เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ค่ะ
มีครูผู้ชายคนนึงเขาบอกว่าเขาเครียด

ไปเที่ยวจับหน้าอกจับก้นผู้หญิงกลางวันแสก

คือตำรวจจับได้แล้วแต่เราก็ยังคล่องใจอยู่นะคะว่า
นี่มันคลายเครียดได้จริงเหรอคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมดูเลยเห็นกันชัด
ผู้ชายรูปร่างทวมใส่เสื้อคลุมสวม
วกกันน็อกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอย
แล้วพอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่ข้างถนน
คุณผู้ชมดูวกรถกลับมาเนี่ย

แล้วก็ขี่มาเนี่ยแทบจะประชิดตัวเลยแล้วดูสิ่งที่เขาทำ

จับก้นแล้วก็ขี่เลยไปเลยค่ะ
ผู้หญิงเขาก็งงว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้น

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบห้า กรกฎาคมช่วงบ่ายโมงนะคะ
เกิดในซอยข้างวัดดอกเอื้องตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจเขาก็ตรวจหาทะเบียนรถจักรยานยนต์
จนกระทั่ง สามารถตามไปจับตัว
เนี่ยคุณผู้ชมคือคนนี้ให้ดูชื่อเลย
นายทรงวุฒิอิ่นแก้ว
ระบุข้างร่างอาชีพเป็นครู
ต้องขออนุญาตนะคือหน้าตาเขาก็ดูเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านวิชาการ
คือหน้าตาดูไม่น่าทำตัวแบบนี้ค่ะเอาง่ายเนอะ
เป็นครูด้วยอายุสามสิบสามปี
สอนวิชาดนตรีในโรงเรียนแห่งหนึ่งพื้นที่อำเภอชัยประการจังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจเนี่ยไปจับตัวได้ที่บ้านเช่าข้างโรงเรียนที่เขาเขาสอนอยู่นี่แหละ
สอบสวนเจ้าตัวนะคะ เขาก็รับสารภาพ

เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนช่วงบ่ายโมงเหมือนกัน
บริเวณริมถนนราชภาคินัยซอยหนึ่งตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่
เขาบอกว่าที่เขาทำเพราะเขาเครียด
ทำงานแล้วมันเครียดไอ้สอนดนตรีมันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เขาบอกว่าดนตรีนี่มันช่วยจันลงจิตใจใช่ไหม?

นี่คุณสอนดนตรีนี่แต่คุณบอกว่าทำงานแล้วมันเครียดมาก
ก็เลยต้องไปทำแบบนี้เขาบอกเพราะเขาได้จับก้น
หรือได้จับหน้าอกของผู้หญิงเนี่ยเขาจะหายเครียด
ส่วนใหญ่จะใช้เวลาช่วงที่เดินทางมาทำธุระในตัวเมืองลงมือก่อเหตุ

ก่อนที่ตำรวจจะจับกลุ่มได้เนี่ยผู้เสียหายหลายคนนะ
เป็นผู้หญิงนี่แหละนะฮะเข้าไปแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อให้ติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่มักจะตระเวนจับหน้าอกบ้าง
ก้นของเธอบ้างในขณะที่เดินอยู่ข้างทางในซอยเปลี่ยว
คนร้ายมักจะใช้รถจักรยานยนต์ตระเวนอย่างที่คุณมิ้นได้บอกคุณผู้ชม
คือขับดูก่อนวนไปวนมาเอาเห็นเหยื่อตรงไหนยังไงกลับรถมา
หากเจอก็จะขี่รถย้อนกลับไปต้นทางฉวยจังหวะตอนที่ไม่มีคนนี่แหละนะฮะ
ก่อนจะลงมือขับผ่านปุ๊บจับเลยฮะจับหน้าอกปุ๊บจับหน้าอกแล้วจับก้นด้วย

อืม ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะญาติของนายทรงวุฒิก็เอาหลักทรัพย์สองแสนบาท

พันตำรวจโทพรพิชิตรุ่งเรืองรองผู้กำกับการหัวหน้างานสอบสวนสภเมืองเชียงใหม่
ก็บอกนะคะว่าผู้ต้องหาเป็นข้าราชการครู
พอกระทำความผิดก็ต้องรายงานให้ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดสอบสวนทางวินัยอีกทางหนึ่งด้วย
เพราะว่าแบบนี้ผิดวินัยเต็มทำให้เสื่อมเสียนะคะ

คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าเครียดก็ไปช้อปปิ้งมันก็หายเครียด
ดูหนังฟังเพลงคือทำอย่างอื่นนะคะที่มันไม่ต้องไประรานคนอื่นเขาเนอะเป็นผู้หญิงเนี่ยมันต้องระวังตัวรอบด้านจริง
มีทุกวันนะเรื่องให้ต้องระวังตัว คุณกรุงเทพก็มี ต้องระมัดระวังกันนะระวัง